แยกตรงนี้เป็นแยกวัดใจจริง
คือวัดกันมาแล้วหลายครั้งทำให้เกิดอุบัติเหตุเจ็บแล้วก็ตายบ่อย
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุซ้ำซากที่ชาวบ้านเขาร้องขอให้หน่วยงาน
เข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ในการป้องกันความปลอดภัย
ฉะนั้นจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบในคลิปนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุระทึกนะฮะ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบ้านดงบัง
หรือว่าสี่แยกร้อยศพอันนี้ชาวบ้านให้ฉายาตรงนี้เลยนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับ
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่ารถกระบะบรรทุกผักนะฮะ

วิ่งออกจากตัวอำเภอเมืองนครนายกมุ่งหน้าสู่อำเภอประจันตคาม
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งไม่มีสัญญาณไฟจราจร
รถบรรทุกผักก็พุ่งชนกับรถกระบะอีกคัน
เป็นเหตุให้รถทั้งสองคันพลิกตะแคงตกลงไปข้างถนน
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานเข้าตรวจสอบ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางนัทธธิดาขันทชาอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นภาพสลดใจนะคุณเข็มมาสอน
เพราะว่าสามีกอดศพร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
แล้วก็ได้แต่พูดคำว่าช่วยเมียผมด้วยช่วยเมียผมด้วยนะครับ

คือผู้ชายขับมาส่วนภรรยาเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะมีผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับ

ตรวจสอบเพราะว่าเป็นคนขับรถกระบะคอกบรรทุกผักครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สำหรับสี่แยกแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจร
จะมีเพียงป้ายแจ้งเตือนให้หยุดเท่านั้นครับ
แล้วก็เป็นสี่แยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
ได้รับฉายาคือชาวบ้านเขาเรียกว่าสี่แยกร้อยศพเลย
ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายสามสิบสามตัดใหม่
ช่วงก่อนที่จะถึงสี่แยกจะเป็นถนนสี่เลนนะฮะ
แต่พอมาใกล้แยกก็จะลดช่องเดินรถเหลือเพียงสองเลน

ติดตั้งไฟสัญญาณจราจรหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดทั้งสิ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบจากทางด้านผู้มนวยการ
แขวงการทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พออนุชาทิพย์อุทัยของสำนักงานทางหลวงที่สิบ
นครราชศรีมา เปิดเผยแบบนี้ครับ

แขวงการทางหลวงได้เข้าไปติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ทำเครื่องหมายจราจรติดตั้งป้ายเตือน
ติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบหลักล้มลุก
แล้วก็ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ทางแขวงได้ดำเนินการแล้วเสร็จ
ส่วนการแก้ไขปัญหาในระยะที่สอง
แขวงทางหลวงปราจีนบุรีได้ออกแบบ

โดยจะขยายช่องทางการจราจร

ติดตั้งไฟสัญญาณจราจรอันนี้สำคัญมากนะครับ
แล้วก็ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเพิ่มเติม
ซึ่งในตอนนี้ทางแขวงได้เสนอแผน
ไปที่สำนักอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวงแล้วนะครับ
ในส่วนของการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับ
ทางเราเองเนี่ยทางกรมทางก็มองว่า
เส้นทางดังกล่าวเป็นทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับ
เป็นทางหลวงอาเซียนหมายเลขหนึ่ง
ซึ่งมีปริมาณจราจรสูง

มีลักษณะเป็นสี่ช่องจราจรบ้างสองช่องจราจรบ้าง
ยังคงเหลือสองช่องจราจรอยู่ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งในส่วนนี้ กรมทางเองก็เสนอเข้าเป็นแผน

เพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคตให้ยั่งยืนต่อไป

ก็เตรียมเชิญตัวคนขับรถทั้งสองคันมา
คนขับกระบะขนผักก็บาดเจ็บสาหัสนะ
ส่วนคนขับกระบะที่ถูกชนก็สูญเสียภรรยาไปนะครับ

แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

สัญญาณไฟอะไรก็ไม่มีนะคะอันตราย